ติดตามก้าวสำคัญของรัชนกอินทนนท์นะครับ
ในการที่จะลุ้นขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้
หลังจากที่เธอนั้นเคยดีสุดคือมือสอง

ทำอย่างไรถึงจะได้ขึ้นมามือหนึ่ง

เพราะว่าแคโรวิน่ามารินนั้นตกรอบไปก่อนนี้แล้วครับ
เป็นใจทุกอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
น้องเมย์จะทำได้หรือไม่นั้นเราต้องช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันครับ

หญิงเดี่ยวในรอบรองชนะเลิศนะครับ
รัชนกอินทนนท์มือสองของโลกจากไทย
ก็ออกแรงเหนื่อยเหมือนกันครับก่อนจะเอาชนะ
อากาเนะยามากุจิมือสิบเอ็ดของโลกจากญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นน้องเมย์สองของวงการแบบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ

ก็ทำให้น้องเมย์นั้นผ่านเข้ารอบชิง
โดยรอบชิงนั้นรัชนกจะเข้าไปพบกับซุนหยูมือสิบสี่ของโลกจากจีน

หลังจากผ่านเหบิงมาใน รอบรองชนะเลิศครับ
รัชนกนั้นเคยเจอกับซุ่นอยู่มาแล้วทั้งหมดห้าครั้ง
แล้วก็เป็นน้องเมย์ที่ทำได้ดีกว่า
ชนะสี่และแพ้ไปครั้งเดียวโดยครั้งล่าสุด
และถ้าเกิดใครจำกันได้ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
ซึ่งครั้งนั้นเป็นแชมป์แรกของน้องเมย์ในปีนี้นะครับ

ค่ะวันนี้ก็ชนะไปค่ะในสำหรับในรอบรองชนะเลิศค่ะ

แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะพยายามทำให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ถือว่าใน แมตช์ที่ สิบห้า แล้ว
ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยมือหนึ่งของโลกการันตีแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้ก็จะเป็นการลุ้นด้วยครับว่าจะได้คบกับแฟนหนุ่มแบบเปิดเผยถูกใจคุณพ่อหรือไม่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณพ่อวิรัชชัยอินทนนท์ครับได้บอกว่า
หากรัชนกนั้นคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการได้

ถ้าเกิดได้แชมป์รายการนี้เป็นสามรายการติดต่อกัน
ก็จะอนุญาตให้คบกับสิบตรีปานวิทย์ทองโนหรือว่าน้องตะวันนะครับที่รู้จักกัน

กันหน่อยนะครับว่าความรักของน้องเมย์นั้นจะสมหวังหรือเปล่า
เช่นเดียวกันนะครับกับการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกครับ